เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปรู้จักกับธุรกิจทำเงินใหม่
ด้วยการเลี้ยงหอยโข่งอาชีพเสริมที่สร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาท
และจะพาไปพบกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามของเจ้าของธุรกิจน้ำจิ้มจอมยุทธสิบหก
ที่ก่อนจะประสบความสำเร็จเคยโดนตราหน้าว่าเป็นแกะดำของครอบครัว
ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่ความล้มเหลวจนทุกวันนี้มีสินค้าวางขายไปทั่วประเทศ
และต่างประเทศเขาทำได้อย่างไรติดตามกันได้ในรายการวันนี้ครับ
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่ เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่ ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ เศรษฐีป้ายแด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอประเดิมด้วยคำถามนี้หน่อยนะครับคำถามมีอยู่ว่าถามว่าโอ้โหขอบคุณมากที่รับมุกกันนะครับ
อะคำถามคำถามมีอยู่ว่าปูทะเลนะครับอาศัยอยู่ที่ไหน
ถามแปลกๆกับคุณพี่ปูทะเลก็ต้องอยู่ที่ทะเลสิคะ ถามมาได้พี่ป๊อก
จะบอกครับว่าเชยแล้วครับเพราะน้องปูทะเลในสมัยนี้นะครับ
ไม่อยู่ทะเลแล้ว เขาย้ายไปอยู่คอนโดแล้วครับ อ้าว โอ้ โอ้ว้าว โอ้โห
เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้า ปูอยู่ในคอนโด โอ้โห เป็นไงล่ะ ปูที่จะเล่าเนี่ยนะครับ
ครับอยู่ที่คอนโดจริงจริงถ้าไม่เชื่อนะครับตามไปที่จังหวัดจันทบุรี
ให้เห็นกับตากันเลยนี่เลยฮะที่เห็นกล่องพลาสติกเรียงกันอยู่เป็นชั้นชั้นอยู่นี่นะครับ
เขาเรียกกันว่าคอนโดปูทะเลครับอืมเป็นการเรียกปูทะเลแบบใหม่นะฮะ
ใช้ไล่กว่าเดิมเพิ่มเติมคือรายได้ที่มากขึ้นเจ้าของไอเดียอันนี้นะฮะ
คือคุณพี่เดชาสุขานนะครับเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ
ซึ่งลองผิดลองถูกกับการเลี้ยงปูทะเลเนี่ยมานานพอสมควร ครับ
แรกครับแม่เนยพี่ยามครับรู้ไหมพี่เดชานี่แกเกือบเจ๊งมาแล้วนะครับ
เพราะว่าเลี้ยงห้าสิบตัวครับปรากฏว่าตายหมดตายหมดตายหมดห้าสิบตัวเลย
ตายเกลี้ยงเลยเพราะว่าพี่แกครับใช้น้ำปลาปลาผสมน้ำเกลือในการเลี้ยงครับ
ซึ่งน้องปูทะเลเนี่ยเขาไม่ชอบพี่เดชาเขาไม่ย่อท้อนะครับ
เขาไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับจนได้ข้อมูลมาว่าการเลี้ยงปูทะเลแบบคอนโดนี่นะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะคือน้ำที่ต้องใช้เลี้ยงนะครับ
ต้องเป็นน้ำทะเลธรรมชาติเท่านั้น
พอรู้ปุ๊บนะครับพี่แกก็เปลี่ยนปั๊บเลยนะครับ
ใช้น้ำทะเลธรรมชาติมาใช้เลี้ยงจนถึงทุกวันนี้เลยโอ้โหสุดยอดนักสู้
ถึงได้เรียกว่าเป็นนักสู้วัวกระทิงเฮ้ย นักสู้ตัวจริงโอ้โหเอ๊ะแล้วเขาไปเอาปูมาจากไหนที่จะเอาไปเลี้ยงอะครับ
พี่เดชาครับแกรับปูทะเลเนี่ยนะครับมาจากชาวบ้านที่เขาทำประมงในชุมชนนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
โดที่เราเห็นกันอยู่นะครับหนึ่งแถวนะครับจะเลี้ยงปูหนึ่งร้อยตัวครับ
อาหารของเขานะครับจะเป็นพวกเศษปลาหอยนังรมและกุ้งครับครับ
และอย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องน้ำนั้นสำคัญที่สุดนะครับ
น้ำที่จะใช้เลี้ยงพวกเขานะฮะต้องผ่านระบบการกรองมีการหมุนเวียนนะครับ
ต้องทำการเช็คค่าของน้ำค่าความเค็มค่า พี เอช และค่าออกซิเจนอยู่ตลอดเวลา
ตามหลักวิชาการครับครับและใช้เวลาเลี้ยงทั้งหมดนะฮะ
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบวันก็จับขายได้แล้วครับ อืมมีคำถามค่ะ
อยากรู้ว่าการเลี้ยงปูทะเลในคอนโดเนี่ยมันแตกต่างจากเลี้ยงธรรมดายังไงคะ
โอ้โหคำถามนี้เยี่ยมมากครับแม่เนยครับการเลี้ยงแบบธรรมดานะครับ
คือการเลี้ยงในบ่อดินซึ่งถ้าเราปล่อยปูลงไปในบ่อหนึ่งร้อยตัวนะครับ
โอกาสที่พวกเขานะฮะจะขุดดินแล้วหนีหายไปเลยเนี่ยนะครับมีมากถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบคอนโดนะครับเรียกว่าเลี้ยงหนึ่งร้อยตัวก็จะอยู่ครบทั้งหนึ่งร้อยตัวครับครับอีกอย่างครับพี่เดชาบอกว่าการเลี้ยงในคอนโดเนี่ยนะครับจะทำให้เนื้อปูนั้นมีความหวานอ๋อ
และสะอาดกว่าการเลี้ยงแบบธรรมดานั่นเองอ๋อแบบนี้นี่เองค่ะพี่ป้องครับ
แกขายราคายังไงครับ ปูขนาดเล็กนะครับขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมขนาดกลางครับหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทครับ
และขนาดใหญ่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทโอ้โหใครที่อยากเลี้ยงนะครับ
หรือว่าอยากซื้อมาทานนะครับนี่นะฮะโทรไปได้เลยครับ
ตามเบอร์ได้ขึ้นให้ตอนนี้เลย โอ้โหครับป้องครับ นี่เลยค่ะ
การเลี้ยงปูแบบคอนโดนี่ก็ถือว่าสุดยอดยอดเยี่ยมเลยนะครับ

ควนขนุนจังหวัดพัทธลุงครับคนนี้ก็คือคุณพี่สุริยันเอียดเกลี้ยงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าครับ
ชาวบ้านชาวช่องเขาหาว่าบ้าไปแล้ว
เลี้ยงหอยโคง คืออย่างนี้นะครับพี่ป้องครับ นั่นน่ะสิครับ
เริ่มแรกแรกเริ่มเนี่ยมาจากการที่ผู้ใหญ่สุริยันน่ะ
มองว่าเอ๊ะหอยชนิดนี้มันสามารถเอาไปทำอาหารได้หลากหลายเมนู
ก็จริงครับ อืมซึ่งแต่ละเมนูเป็นที่นิยมทานกันทั้งนั้น
แต่ทุกวันนี้เจ้าหอยโขงที่ว่ามันเริ่มหายากขึ้นทุกวันแล้วค่ะ
ด้วยเพราะสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปรวมไปถึงการใช้สารเคมีในการกำจัดหอยของเกษตรกร
ผู้ใหญ่สุริยันแกก็เลยตัดสินใจเลี้ยงขายซะเลยครับ
โดยเริ่มจากการไปซื้อหอยจากตลาดมาเพาะในบ่อเล็ก
แล้วก็โพสต์ขายในโซเชียล ปรากฏว่า ปรากฏว่า ครับ
ขายดิบขายดีอย่างเหลือเชื่อผู้ใหญ่สุริยันก็เลยทำการต่อยอด

แล้วอยากรู้ว่าแบบนี้มันเลี้ยงยากไหมคะพี่อาร์ม
แค่เรานำหอยไปใส่ไว้ในบ่อเลี้ยง
แล้วก็เอาวัชพืชจำพวกจอกแหน่ผักตบชาวาใส่ลงไปในบ่อด้วย
เพราะว่าวัชพืชเหล่านี้คืออาหารของหอยโข่งชั้นดีเลยล่ะครับ

หอยเนี่ยนะมันก็จะกินกินกินแล้วก็โตเองตามธรรมชาติครับ

จากนั้นนะครับพอถึงเวลาเนี่ยก็จะทำการคัดแยกไซส์ครับ
ตามที่ตลาดต้องการหอยเล็กหอยกลางหอยใหญ่
แกนะฮะส่งขายไปทั่วประเทศแล้วนะครับ โอ้ยแล้วเขาขายกันแบบไหนครับ
อย่าบอกนะว่าขายเป็นตัว ผมจะบอกให้ครับคือเขาขายเป็นกิโลกรัมครับ
ครับผมครับหอยขนาดสิบเอ็ดถึงสิบห้าตัวโล
ราคาแปดสิบบาทและขนาดแปดถึงสิบตัวโล
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งวันวันหนึ่งผู้ใหญ่สุริยัน
ขายได้ประมาณยี่สิบกิโลกรัมครับเฉลี่ยนะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนี่ย
วันละ หนึ่งถึงสองพัน บาทเลยทีเดียวครับ นี่ถือว่าได้เยอะมากเลยนะคะ
เดือนหนึ่งก็แบบหลายหมื่นเลยค่ะอืมแต่ว่าอยากรู้อย่างหนึ่งค่ะ
ว่าเวลามีคนสั่งแล้วเนี่ยเขาส่งกันยังไงหอยถึงไม่ตายคะ
ต้องให้หอยเป็นเป็นหอยสดสดเลยนะเขาเนี่ยครับจะแพ็คใส่กล่องกระดาษ
แล้วรองด้วยฟางอย่างดีเลยครับแม่เนยครับวิธีนี้เนี่ย
ทำให้หอยมีชีวิตอยู่ได้ประมาณสี่วันครับ โอ้โหถือว่าเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักได้เลยนะครับ
ขายได้วันละหนึ่งถึงสองพันบาทหนึ่งเดือนก็สามถึงหกหมื่นบาทนะครับท่านผู้ชม
ทำเป็นเล่นไป สองเรื่องราวสองไอเดียผ่านไปแล้วนะคะ
เรียกว่าเป็นไอเดียที่บันเจิดมากมากเลยนะคะ ว่าแต่วันนี้ แม่เนยครับ
มีอะไรมาให้เราได้ดูบ้างโชว์ขิงโชว์ขิงหน่อยแม่เนย โชว์ค่ะ
ของเนยนี่แบบไม่ธรรมดาเด็ดแน่นอนนะคะต้องบอกเลยว่า
ใครที่ชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวฟังทางนี้เลยชอบไหมคะ
ผมก็ชอบทานนะ ผมนี่เรียกว่าเมนูโปรดครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่แต่เวลาไปหาซื้อมันมันยากครับซื้อที่ไหนดีครับ
ตอนนี้มันง่ายมากเลยค่ะพี่ป้องค่ะเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาซื้อแล้วนะคะ
เพียงแค่ยกมือถือออกมา อืมเราก็กดกดไปเลยค่ะ ครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะก็จะถูกส่งไปที่บ้านเลย สะดวกกันเลย
นี่ค่ะเซ็ตขนมจีนน้ำเงี้ยวอบแห้งนะคะ
ที่เขาทำสำเร็จพร้อมรับประทานเลย เพียงแค่ฉีกถุงเทส่วนผสมลงไปในหม้อค่ะ รอไม่นานนะคะ ขนมจีน
ยวรสดั้งเดิมจากพะเยาก็มาเสิร์ฟแล้วเจ้า นะคะ ใช่นะคะ ดั้งเดิมเลยซึ่งไอเดียนี้นะคะเป็นของคุณพี่วรัชยาอัฏฐอนุกุลนะคะ เป็นผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด อุ้ยจากพะเยา เจ้า อืม ครับ
ไฮโซแซ่บนะคะซึ่งคุณพี่วรัชยานะคะได้เล่าถึงที่มาที่ไปนะคะ
ว่าเริ่มต้นมาจากการที่เขาเนี่ยเปิดร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวอยู่แล้วค่ะ
ครับอยู่ที่จังหวัดพยาวนะคะซึ่งทำมาตั้งแต่พศห้าเจ็ดแล้วนะคะ
แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากมีลูกค้าประจำมีนักท่องเที่ยวนะคะ
มาทานอยู่ตลอดเลยครับแต่ว่าลูกค้าที่มากินส่วนใหญ่นะคะ
เขาก็บอกว่าทำยังไงดีอะอยากจะได้แบบเนี้ย
กลับไปทานที่บ้านบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเท่านั้นแหละค่ะ
คุณรัชยานะคะก็เลยได้ไอเดียนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
ก็เลยทำเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวอบแห้งแบบนี้นะคะสำหรับนำไปกินที่บ้านได้ค่ะ
ภายใต้แบรนด์ไฮโซแซ่บค่ะอืมทางร้านค่ะก็ยังมีข้าวซอยอบแห้งด้วย อ๋อ โอ้โห
โดยเส้นข้าวซอยนะคะก็ทำมาจากข้าวโพดด้วยนะ
เขาจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดนะคะมาอบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก
อืมสามารถไล่ความชื้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะก็ต่อยอดมาจากงานวิจัย
ของคณะพลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพยาวเลยนะคะ
โอ้โหแบบนี้แหมไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณรูปเลยนะ
และนี่เลยค่ะชุดขนมจีนอบแห้งน้ำเงี้ยวนะคะ นี่พริกน้ำเงี้ยวน้ำพริก
อ๋อนี่นี่แบบนี้ส่วนของผมนี่เป็นดอกงิ้วแห้ง
รวมไปถึงตัวเส้นขนมจีนว้าว ดอกงิ้วคุ้นคุ้นไหมฮะ

ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะต้องใส่ถั่วเน่าลงไปด้วยนะ

เป็นเครื่องปรุงชนิดนึงนะคะของชาวเหนือเนี่ย
เขานิยมใส่กันในอาหารเพื่อความนัว

ส่วนใหญ่จะทำมาจากถั่วเหลืองหรือไม่ก็ถั่วลิสงค่ะ

มันอารมณ์คล้ายแบบกะปิทางภาคใต้หรือว่าน้ำปลาร้าของภาคอีสาน

เอางี้ครับผมเป็นเซตแบบนี้ครับแม่เนยครับ

เขาขายกันอยู่ที่เซ็ตละประมาณ
บาทถึงสี่ร้อยบาทประมาณนี้ค่ะ
ที่ชื่อข้าวซอยน้ำเงี้ยวไฮโซแซ่บสุดแต้พยาวจ้า
หรือว่าโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยว นี่
เดี๋ยวค่ะเกือบลืมไปค่ะคุณพี่วัสยานะคะเขาบอกมาว่า
ถ้าใครดูรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา ส่งฟรีไปเลยเจ้า ครับ โอ้โหขอบ
คุณคุณพี่วรัชยาด้วยนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าเรื่องราวดีๆนะคะ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะมาพบกับเคล็ดลับความรวยกันต่อเลยนะคะ
พี่ตากล้องชิมให้หน่อย ชิมจริงนี่คือตั้งใจทำมันค่ะ
นี่เนยทำมาเองเลยนะอยากจะให้พี่ๆชิมให้หน่อย คุณพิธีกรต่าง
แม่กำลังจะทำลูกชิ้นขายแล้วถ้ามัน work นะจะเปิดเป็นแฟรนไชส์
ชื่อว่าโชว์ลูกชิ้นปิ้งโชว์ลูกชิ้นปิ้ง อะพี่อาร์มาลองชิม ได้เลยครับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับ work ไม่ work นะนี่ตั้งใจทำมาก
ผมว่าลูกชิ้นหนึบหนับใช้ได้ใช่
แต่น้ำจิ้มเนี่ยพี่อาร์มโอ้โหผมว่า
ทำไมอะ ทำยังไงดีเนี่ย

ฉันต้องขายทุกอย่างค่ะเพราะว่าลูกยังเล็ก
และที่สำคัญนะคะแม่มีเคล็ดลับความรวยมาฝากมีคาถา

อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกิน

เพียงรวย เหมือนคุณแม่มาบ่นอะไรให้ฟังครับผม

จริงปัญหาเนี่ยตอนนี้คือจะขายทุกอย่างก็จริงแต่ว่าต้องอร่อยด้วย ใช่

เอางี้ละกันแม่เนยครับถ้าอยากขายลูกชิ้นจริงๆเนี่ยนะผมว่านะน้ำจิ้มเนี่ยสำคัญต้องเปลี่ยน
ใช่ แม่เนยพี่อาร์มครับเดี๋ยวจะพาไปดูโรงงานน้ำจิ้มลูกชิ้นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับที่มีชื่อว่าน้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกครับมียอดขายเป็นร้อยร้อยล้านเลยทีเดียว

แหมพี่ป้องพูดสักขนาดนี้อยากจะเห็นหน้าตาของโรงงานผลิตน้ำจิ้มลูกชิ้นร้อยล้านกันแล้วใช่ไหมล่ะครับโรงงานของเขาตั้งอยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานี่เอง
และนี่ก็คือเจ้าของแบรนด์น้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกคุณปอเช่สุดระดาครับ น้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกสวัสดีค่ะ
เราจะพาชมโรงงานผลิตน้ำจิ้มลูกชิ้นตาจอมยุทธ์สิบหกนะคะ
หม้อต้มน้ำจิ้มของเรานะคะ จะผลิตน้ำจิ้มได้ครั้งละประมาณ พันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ
อันนี้ก็เป็นพริกสูตรพิเศษของเรานะคะซึ่งเราเอาพริกหลายๆพันมาผสมกันตามสูตรของเราเองค่ะ

จากการสำรวจโรงงานแล้วก็เห็นหม้อต้มน้ำจิ้มหน้าตาแบบนี้

ซึ่งเขาจะผลิตกันได้วันหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยตันเลยทีเดียว
น้ำจิ้มที่ต้มสุกจากห้องเมื่อกี้นะคะก็จะถูกส่งผ่านตามท่อมาอยู่ในถังบรรจุ
เครื่องบรรจุก็จะบรรจุน้ำจิ้มอัตโนมัติค่ะโดยที่กระบวนการทั้งหมดเนี้ย
ไม่ผ่านมือคนสัมผัสเลยมันก็จะบรรจุออกมาเป็นถุงสำเร็จหนึ่งกิโลกรัม
แม้กระทั่งถุงที่บรรจุเนี่ยก็มีมาตรฐานโยนไม่แตกนะไม่เชื่อลองดู
พอบรรจุลงกล่องแพ็คอย่างแน่นหนาแล้วก็พร้อมส่งความอร่อย
ไปยังพ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นแล้วล่ะครับดูกระบวนการผลิต
และยอดขายหลักร้อยล้านของเขาแล้วบอกเลยว่าเรื่องน้ำจิ้มลูกชิ้น
ในประเทศไทยครับ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เราอยู่กับเจ้าของแบรนด์น้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกค่ะ คุณปอเช่สุดรดาสิทธิกิติกูลค่ะ สวัสดีครับ โอ้โหคือดูจาก
อยากรู้ต้องพิสูจน์จัดครับเอางี้เลยโยนลงมาแบบเนี้ย
เรื่องโบ๊ะดูกันให้ดีแล้วกันว่ามันจะแตกหรือไม่แตก

ไม่แตกค่ะไม่แตก ไม่ได้เตรียมบอกไว้นะชุด
วันนี้ต้องโยนแล้วนะเอานะ
เอานะเอานะสามสอง
หนึ่งไปแล้ว อุ้ย

จริงแล้วเราต้องทำให้ถุงมันเหนียวเพราะว่า
แล้วตอนนี้ค่ะอยากรู้ว่าน้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกครับมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้สินค้าของเราก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ
ค่ะจะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรดั้งเดิมค่ะ
รสชาติจะแบบไม่เผ็ดอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับเด็กเงี้ยค่ะ อืม กินได้ทุกวัยทุกคน ครับผม ใช่
สีเขียวนี่เหรอครับ ใช่ค่ะสูตรเผ็ดจัดจ้านจะเป็นสูตรโบราณนะคะเหมือนมีส่วนผสมของพริกขั่วแล้วก็มะขามเปียกค่ะ
สูตรแซ่บ สูตรเผ็ดจัดจ้านอีกสูตรหนึ่งครับ สุดท้ายของเราก็คือน้ำจิ้มไก่
เห็นว่ามีแค่สามสูตรนี้นะครับแต่ขอบอกครับว่าตอนนี้ครับ
ขึ้นแท่นเป็นน้ำจิ้มร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือน้ำจิ้มเนี่ย
ไม่ใช่แค่จิ้มได้แค่น้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับสามารถพลิกแพลงเป็นเมนูได้อีกเยอะเลย
เหรออะไรบ้างครับผม อ่า ยังสามารถเอาไปทำเป็นซอสผัดไทย
เป็นไก่ทอดซอสเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำ
ลาราดพริกทำไข่ลูกเขยสะเดาน้ำปลาหวานได้หมดเลยโอ้โห
ได้หลายเมนูมากค่ะ และเมนูนี้คือจะบอกว่ามาจากลูกค้าที่ซื้อไป
จริงเหรอ เขาไปลองทำดู แล้วก็แจ้งกลับมา ใช่ ใช่ค่ะ อย่างนี้
อย่างนี้พี่ป้องพี่เนยครับ เราไม่ได้ชิมเนี่ยไม่ได้นะ ค่ะ
เพราะว่าเราต้องชิมเพื่อพิสูจน์ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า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
ไทยหรือไปเป็นไก่ทอดอย่างนี้บ้างดีกว่า คืออันเนี้ยผัดไทยเนี่ยเราใช้เป็นน้ำจิ้มสูตรไหนครับที่เข้าไปไปพัฒนา
ไปปรุงอะไรเพิ่มค่ะเราก็ผัดไปกับเส้นได้เลย เดี๋ยวนะอันนี้ชิมใช่ไหมคะ เต็มปากเต็มคำแม่เนยชักข้องใจบอก

คือมันอร่อยจริงจริงอะ เย็นเย็นแบบนี้ก็หิวแล้วจะบอกว่าน้ำจิ้มแบบอร่อยรสชาติเปรี้ยวจัดจ้านหมดเลยนะคะ
ไม่แพ้กันกับคำน้ำจิ้มเลยนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อดีกว่าค่ะ

ใช่ค่ะตอนเด็กอะค่ะเรามีเพื่อน

เขาก็ไปเดินขายปลาหมึกปลาหมึกย่างอย่างเงี้
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราชอบค้าขายจังเลยอะ

รู้สึกสนุกแล้วรู้สึกว่ามันเป็น passion เรา

ชอบค้าขายมากจนแบบเลิกเรียนมหาลัยกลางคันเลยค่ะ

คือตอนนั้นเรียนกฎหมายอยู่ที่มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งอะค่ะ
คือเราไม่สามารถที่จะค้นหาคำตอบของตัวเราเองได้

แต่ไม่ใช่ว่าการเรียนมหาวิทยาลัยไม่ดีนะคะ
มันแล้วแต่คนนะคะแต่ตัวปอเองอะ
เราไม่สามารถที่จะหาจุดที่เราต้องการ
ประสบการณ์ที่เราอยากจะเป็นได้ในรั้วมหาลัย

เราไปลองผิดลองถูกในมหาลัยชีวิตเลยดีกว่า

เราก็เดินไปบอกเขาตรงเลยค่ะว่า

แต่เราอยากไปขายของ

ไม่เรียนก็ไม่ต้องเรียนจบแค่นั้นค่ะ

พอออกมาจากมหาวิทยาลัยแล้ว เริ่มธุรกิจแรกคืออะไรครับผม พอเราไม่ได้เรียนแล้ว
เราก็กลับไปอยู่ที่โคราชอะค่ะ เราก็ได้เงินมรดกจากพ่อเราพอดีก็เป็นเงินหลักล้านเหมือนกันแต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าอยากจะขายของให้ประสบความสำเร็จน่ะ ครับ
มันต้องขายทีละเยอะเยอะอืมเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยขายส่งนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นเราทำตัวเองเป็นสำเพ็งไปเลยดีกว่า
ก็เลยเอาเงินทุนที่มีค่ะบินไปซื้อของมาจากจีนแล้วก็มาขาย
แต่ตอนนั้นที่เราทำธุรกิจมันเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นในหัวสมองเราอย่างเดียว
ไม่เคยไปถามคนอื่นเลยว่าจะเอาอะไรมาขายดีคือเราไปเลือกสินค้า

ช็อปอะค่ะพวกกิ๊บติดผมตุ๊กตา
ด้วยความที่มันเป็นธุรกิจที่เกิดในหัวเราคนเดียวไงค่ะ ก็เจ๊งค่ะ ครับ
โอ้ คือตอนนั้นเนี่ยลงทุนลงแรงกับธุรกิจแรกไปเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
จริงก็เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ได้มา

ใช่เพราะว่าเวลาที่เราบินไปสั่งของจริงเราต้องสั่งมาเป็นล็อตเยอะๆไงคะ

แล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับธุรกิจแรกไปซะแล้ว

ตอนนั้นมันไม่ได้มีเวลามาคิดท้อมากมายอะ
แค่คิดเลยว่าอันนี้ไม่ได้งั้นทำอันต่อไป
ก็เลยไปขายชุดเดรสมือสองสั่งมาเป็นกระสอบนี่แหละ
แล้วก็เอามาคัดมาลีดอย่างเงี้ค่ะแล้วก็ไปขายที่ตลาดนัด
ไปขายวันแรกได้เงินมาแปดพันบาท
เราก็โลกสวยค่ะว่าเฮ้ยแปดพันบาทคูณสามสิบวันคือสองแสนสี่

พอวันรุ่งขึ้นไปขายขายได้พันเดียวค่ะ

ขายได้พันเดียวพร้อมคู่แข่งเกิดขึ้น

ผมว่ามันต้องลงล็อกที่อะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
อะไรล่ะที่ดนใจให้มาทำเกี่ยวกับธุรกิจ

ตอนแรกเราไม่ได้เจอกับน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ
พอมีคนมาบอกว่าเฮ้ยให้ทำธุรกิจของกินสิ

น้ำยำสำเร็จรูปฉันนี่คนแรกแน่นอนอืม
ก็ทดลองทำสูตรกันกับลูกน้องเราเนี่ยค่ะ

จะไปขอในในตลาดวางขาย

เราก็เต็มที่ค่ะคิดสูตรใหม่ค่ะ

เวลาที่เราไปออกบูธจัดชิมเนี่ย

ลูกค้าก็จะแบบซื้อไปเยอะมากค่ะ
แต่พอเวลาที่เราไปวางขายในร้านค้าจริงจริงอะ

มันสู้แบรนด์ที่เขาทำมาอยู่แล้วไม่ได้
เพราะว่าน้ำจิ้มมันค่อนข้างเยอะ

แล้วก็เรียกว่าแบบไม่ประสบความสำเร็จเจ๊งเนี่ย

ว่าหนูเนี่ยมันคือแกะดำของครอบครัวนะ

ทำอะไรก็แบบไม่รอดหรอกอะไรอย่างเงี้ย

เวลาที่พ่อพูดปุ๊บเราก็พูดในใจสวนกลับไป

คือเราแค่กำลังค้นหาทางของเรา

เริ่มสังเกตรอบรอบตัวแล้วก็พบว่าเฮ้ยลูกชิ้นอะมันขายเยอะมากเลยนะในตลาดอะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีรถเข็นลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่างลูกชิ้นทอดเนี่ย

เราก็เลยไปคุยกับแม่ค้าว่าลูกชิ้นเนี่ยขายดีไหม
เขาก็บอกว่าขายดีแล้วทำน้ำจิ้มเองหรือเปล่า
เขาบอกว่าต้องทำเองเพราะมันยังไม่มีน้ำจิ้มสำเร็จรูปครับ
เราก็เลยปิ๊งไอเดียเลยค่ะไม่รอช้า
วันรุ่งขึ้นเลิกผลิตน้ำจิ้มซุกี้เลยค่ะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นเลย ไม่เอาแล้วค่ะ สุกี้ไม่เอาแล้ว แล้ว
เร็วเหมือนกันสูตรมาจากไหนครับมีสูตรดั้งเดิมจากปู่ย่าตายายไหม
สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พิมพ์ไปแบบนี้เลยค่ะ
สุดยอดแล้วก็มาปรับแต่งรถใช่ค่ะ
ไม่ได้ก็เททิ้งไม่ได้ก็เททิ้งไม่ได้ก็เททิ้ง

ก็ลองอยู่อย่างนั้นน่าจะประมาณสองสามเดือนได้ค่ะ
แล้วเราก็ได้สูตรแรกของเราออกมาถูกไหมครับ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะเริ่มวางออกขายครับ
แบ็คจากลูกค้าก็จะเป็นคนบอกเราเองค่ะว่า
มันหวานไปเปรี้ยวไปนะยังไงบ้าง
เราก็เอาคำพูดของลูกค้านะคะมาค่อยปรับไปเรื่อย
ปรับไปเรื่อยเรื่อยเห็นว่าวางขายครั้งแรก
แบ็คดีมากจนเรายังงงเลยตกใจ ใช่ค่ะ
พอเรามาคิดสูตรใหม่ลูกค้าก็เริ่มตอบรับดีมาก
ก็เลยทำให้แม่ค้าจากร้านค้าต่างต่างเนี่ยค่ะ
ติดต่อให้เราเอาสินค้าไปวางค่ะ
แต่น้ำจิ้มจอมยุทธ์นะคะที่สามารถวางขายในร้านขายส่งได้เนี่ย
ก็พอได้โอกาสจากร้านใหญ่ในตลาดย่าโมใช่ไหมค
ใช่ค่ะก็คือเราไปติดต่อมาหลายที่ก็ไม่มีใครรับเราเลยค่ะ
แต่ว่ามีลูกค้าที่แบบมีพระคุณกับเราสองคนนะคะที่เขาแบบเปิดโอกาสให้เราอะ
ได้ไปวางขายก็คือร้านเจ๊จินกับร้านป้านกที่ตลาดย่าโม
ต้องบอกว่ามีวันนี้ได้ก็เพราะเขาสองคน
และนี่ก็คือร้านหนุ่มร้อยแรงของเจ๊จิน
ร้านขายส่งลูกชิ้นแบบต่างที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นก็จะมาหาซื้อวัตถุดิบไปใช้
รวมถึงน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยล่ะครับ ของเขาดีค่ะ
ชิมก่อนแล้วถึงเอามาขายตอนนี้ยอดพุ่งทะลุเลยอะ
นี่ขนาดเขาขายทั่วประเทศแล้วนะเรายังขายได้ขนาดนี้นะ
ตัวเขาเองเขาก็ส่งทั่วประเทศน่ะ แหมซื้อกันที
เป็นตระก้ากันอย่างนี้เลยล่ะครับส่วนร้านป้านกน้อย
ก็เป็นร้านในตลาดย่าโมเหมือนกันแต่ไม่ได้ขายลูกชิ้นนะครับ
เขาขายส่งน้ำจิ้มจอมยุทธ์ขายกันแบบเป็นเข่งแบบนี้เลยล่ะครับ
ขายอย่างนี้มาประมาณไม่หนีสามร้อยอะนะ
อันนี้คือวันต่อวันลงทุกวันเราขายอย่างนี้มาตลอด
ก็เขารู้นะของเขามันอร่อยลูกค้าก็ถามหาปากต่อปากไง

เห็นในวิทยานะครับเป็นร้านใหญ่ในเมืองโคราช
ใช่ครับแต่ตอนนี้บอกนะครับว่าไปทั่วประเทศแล้ว
และลามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านแล้วด้วย
ตอนนี้สินค้าของเราก็มีวางขายที่แมคโครทุกสาขาค่ะแล้วก็ตลาดสดทั่วประเทศ
แล้วก็มีออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะก็จะมีพม่ากัมพูชาแล้วก็มีลาว

ก่อนที่น้ำจิ้มจอมยุทธ์สิบหกเนี่ย
โด่งดังไปทั่วแบบเนี้ยก็ต้องมีวันที่เกือบจะเจ๊งมาก่อน

เป็นยังไงบ้างครับ ตอนที่น้ำจิ้มลูกชิ้นเราเนี่ยเริ่มติดตลาดแล้วเริ่มขายดีเนี่ย ครับ อืม
เราก็ไปสั่งเครื่องจักรมาเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่จะถึงสงการพอดีอะค่ะ ครับ
เราก็คิดว่าไอ้เครื่องจักรเนี้ยมันเป็นเครื่องที่ขึ้นรูปถุงน้ำจิ้มแบบอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ขึ้นรูปถุงจากม้วนฟิล์มอะค่ะครับ
มั่นใจมากว่าไอ้เครื่องจักรเนี้ยต้องทำงานได้เราก็ไม่ได้สั่งถุงสำรองเอาไว้เลยอะค่ะ
พอถึงเวลาผลิตเราต้มน้ำจิ้มได้แต่ว่าเครื่องจักรเนี่ยมันผลิตถุงออกมาไม่ได้ อ้าว
อืมรั่วบ้างแตกบ้างครับมันก็เลยทำให้เรามีน้ำจิ้มแต่เราไม่มีถุงใส่น้ำจิ้มไปส่งลูกค้าค่ะ
เอาแล้ว ยังไงครับ แล้วมันจะเป็นช่วงหน้าขายพอดีลูกค้าก็โทรมาด่าแบบเยอะมากว่าเออเนี่ย
เฮ้ยไม่มีของมาขายเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วประจวบเหมาะกับช่วงนั้นเนี่ย
เป็นช่วงที่เรามีคู่แข่งที่เขาเริ่มเรียนแบบสินค้าเราพอดีครับ
เขาก็สวมรอยไปที่ร้านค้าทุกร้านค้าแล้วไปบอกว่าอืม
จอมยุทธอะเจ๊งแล้ว เป็นยี่ห้อนี้มาแทนนะ
แม่ค้าก็เชื่อเพราะว่าเราไม่มีของให้เขาจริงจริงอะค่ะครับพอ

เราก็พยายามซ่อมเครื่องให้มันใช้งานได้อืมพอ
เครื่องอะกลับมาลันได้แล้วเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราโชคดีแล้วอะ
มีน้ำจิ้มส่งลูกค้าแล้วแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเครื่องก็ลันน้ำจิ้มไปเรื่อยเรื่อย
ผลิตออกมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราได้ยินเสียงแกรก
เราก็ก้มลงไปดูค่ะปรากฏว่าไอ้ใบมีดเนี่ย
ที่มันต้องตัดถุงน้ำจิ้มออกมาให้มันเป็นถุงถุงเนี่ยค่ะ
มันหักแล้ววันนั้นคือวันที่แบบสิบเมษาพอดีค่ะโอ้โห
มันไม่มีร้านไหนเปิดแล้วอะครับทุกร้านเขาปิด
หยุดสงการแล้วค่ะอืมเราก็เลยคิดว่าเออ
เราคงเจ๊งแล้วแหละเจ๊งแน่นอนก็เลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
แก้ไขไม่ได้แล้วค่ะก็เลยปิดเครื่องแล้วก็ไปนอนเลยค่ะ
จากโดนปล่อยข่าวลือว่าเจ๊งแล้วเนี่ยยังโดนคู่แข่งมาสอดแนมด้วย
แบบว่าขโมยสูตรหรือยังไงคะ คู่แข่งเนี่ยค่ะเขาแฝงตัวมาสมัครเป็นพนักงาน
จัดส่งน้ำจิ้มให้เรา ใช่ค่ะ ทำกันถึงขนาดนั้นเลย
เขาไปส่งน้ำจิ้มเราเขาก็แอบขายยี่ห้อของเขาด้วย อืม
ช่วงที่คิดว่าเจ๊งแน่แน่แล้วเนี่ยเรากลับมาได้ยังไงอะครับ นั่นสิครับ
ช่วงที่ที่หยุดไปเนี่ยก็ไปทบทวนตัวเองค่ะว่ามองกลับมุม
เมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่ในมุมของนักธุรกิจพ่อค้า ทำธุรกิจบนเครื่องคิดเลขอย่างเดียว ครับ
เราจะได้กำไรเท่าไหร่ยังไงยังไงกันแน่อืมแต่พอมันเกิดวิกฤตอย่างเงี้ย
มันทำให้เรารู้ซึ้งว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้
เราก็เลยกลับมุมใหม่เป็นเราไปเป็นลูกค้า แล้วก็เอาน้ำจิ้มเรามาวางเลยค่ะ ครับครับ
แล้วก็ถามตัวเองเลยว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะซื้อไหม
เพราะอะไรแล้วก็จดออกมาเป็นข้อข้อเลยค่ะว่าซื้อเพราะอะไรไม่ซื้อเพราะอะไร
เราได้คิดว่าเฮ้ยจริงจริงแล้วเราสามารถผลิตน้ำจิ้มได้เข้มข้นกว่านี้นะครับ
ได้ดีกว่านี้นะโดยไม่ต้องไม่ต้องมองถึงตัวเลขกำไรเลยอะอืม
แต่มองไปถึงจิตใจลูกค้าแทนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยน
เราก็กลับไปปรับปรุงสูตรใหม่ทั้งหมดพอหลังจากเปิดมาอย่างเงี้ย
เราก็เอาสูตรนั้นออกไปขายสูตรนี้ก็เป็นการพลิกชีวิตของเราทั้งหมด
เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของสูตรนะครับ อะไรคะ?
หมายเลขสิบหกหนึ่งหกมาต่อท้ายอันนี้ก็เพิ่มเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะจำได้เลยว่าอาบน้ำอยู่แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำ
ครับเราก็ได้ยินเสียงมากระซิบข้างหูว่าฮะ
ชื่อจอมยุทธสิเราเราก็ได้ยินแบบเนี้ยค่ะ
แม่เนยชอบ ขนลุกชอบชอบแบบนี้ต่อเลยค่ะ
อยู่ได้ยินเสียงกระซิบว่าจอมยุทธจอมยุทธจอมยุทธ
ชื่อจอมยุทธสิบอกเราแบบนี้ ช่วงนั้นดูหนังจีนมากไปหรือเปล่า
ไม่ได้ดูเลยค่ะ ไม่เกี่ยวกับหนังจีนด้วยนะ
แล้วมีเลขสิบหกด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะคราวนี้พอเราได้ชื่อว่าจอมยุทธ
เราก็โทรไปบอกแม่ว่าได้ชื่อแล้วนะชื่อจอมยุทธ แต่ก็มีพี่ที่เขาเก่งเรื่องศาสตร์ตัวเลขอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ต้องนั่ง ตั้งใจฟัง แล้วก็เรื่องเรื่องการตั้งชื่อเนี่ยค่ะ
ชื่อจอมยุทธเขาบอกว่าจอมยุทธเนี่ยดีนะ แต่ให้เติมเลขสิบหกเข้าไป อืม อืม
แล้วเงินทองไหลมาเทมาจะขายดีจะได้ออกต่างประเทศจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเลขที่ เข้ากับ ดวงของเรา ขอ เลขด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคุณปอเช่นะลบคำสบประมาทของคุณพ่อได้แล้ว
ว่าเป็นแกะดำนะคะประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วเนี่ยคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะ ครับ
ภาพที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้คุณพ่อไม่ได้เห็นค่ะเพราะว่าท่านเสียไปแล้ว
แต่จำได้ว่าก่อนที่ท่านจะเสียสามวันเนี่ยครับท่านโทรศัพท์มาหาเราแล้วท่านก็พูดว่า
คือตอนนั้นเนี่ยน้ำจิ้มเราก็ยังไม่ได้ติดตลาดอะไรขนาดนั้นนะคะ
เขาก็โทรมาบอกว่าป๊าว่าหนูอะทำสำเร็จแล้วเชื่อไหม อืม
มองไม่ผิดหรอก สำเร็จแล้วแน่นอนยังไงก็ไปได้ป๊า
ตายตาหลับแล้วแหละแต่ว่าก็คงไม่ได้อยู่ใช้เงินลูกหรอก
คือเราก็ไม่คิดว่านั่นคือคำพูดสุดท้ายของเขาค่ะเพราะอีกสามวันเขาก็เสียชีวิตค่ะ
ครับ
แหละครับเส้นทางของความสำเร็จนะครับ
จะสร้างแบรนด์ตัวเองนะฮะจนได้มาเป็นน้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกแบบทุกวันนี้ครับ
เชื่อว่าผู้ชมส่วนใหญ่นะครับเห็นวิถีชีวิตคุณปอแล้วเนี่ย
ก็อยากจะทราบเคล็ดลับวิธีการคุณปอลองแนะนำคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะคือจริงจริงแล้วอันดับแรกค่ะเวลาที่เราเกิดปัญหาขึ้นมา ครับ
เราต้องไม่ยอมแพ้ค่ะคิดถึงแต่เฉพาะวิธีการ ที่จะทำให้เราผ่านตรงนี้ไป
ครับโดยไม่ต้องไปคิดถึงอารมณ์หรือการโทษโชคชะตาอืมมันก็ทำให้เราอะ
เดินหน้าไปเรื่อยค่ะครับแล้วก็จะสามารถผ่านวิกฤตทุกอย่างในชีวิตไปได้หมด
เหมือนคุณปอนะครับที่ลงมือปฏิบัติในสนามธุรกิจจริงนะครับ
จนสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างในทุกวันนี้ครับ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณปอเช่สุดรดาสิทธิกิตติกูลค่ะ
เจ้าของธุรกิจน้ำจิ้มจอมยุทธสิบหกค่ะ ขอบคุณครับ
ถ่านดูดกลิ่นจากผลไม้ภูมิปัญญาไทยที่ใครก็สามารถทำได้
แถมยังขายได้คล่องสร้างผลกำไรได้เป็นอย่างดี
เขามีวิธีการทำอย่างไรไปฟังกันเลยครับ เรามาปิดท้ายด้วยเรื่อง
กลิ่นอันไม่พึงประสงค์กันหน่อยดีกว่าครับ อืม กลิ่นตุตุของคน
แถวนี้หรือเปล่าคะ แม่เนยอย่ามาพูดพี่อาบน้ำแล้ว เมื่อไหร่คะ
อาทิตย์ที่แล้วไงอาทิตย์ที่แล้วไง เอ้านี่แหละกลิ่นนี้เลย
หยอกหยอกอาบแล้วเมื่อเช้า ยอมรับกลิ่นผมเองละครับ โอ้โหโอ้โห
อันไม่พึงประสงค์ที่ว่าเนี่ยที่ผมหมายถึงเนี่ย
ก็คือเรื่องของการกำจัดกลิ่นต่างที่เป็นกลิ่นอับต่างหากแล้วฮะ
ครับวันนี้เนี่ยผมมีไอเดียที่ว่าเนี่ยมาฝากฮะ
ก็คือทานดับกลิ่นที่ทำมาจากผลไม้ครับผม ขอบอกเลยนะว่า โอ้โห
ประสิทธิภาพนั้นสุดยอดเหลือล้นจริง
สามารถดับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้เป็นอย่างดีครับ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเอาไปวางในมุมอับหรือว่ามุมในห้องน้ำ
ตู้เสื้อผ้าตู้ยงตู้เย็นหรือแม้กระทั่งในรถของคุณผู้ชมเองก็ตาม
ที่เลยว่างั้นวางได้หมดเลยครับขั้นตอนวิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายครับ
เพียงแค่เราไปเก็บผลไม้จะเป็นผลไม้ชนิดไหนก็ได้
เสร็จแล้วนำมาใส่ในปี๊บเคล็ดลับนะครับ
จะต้องเอาผลไม้ลูกใหญ่ลงไปก่อนครับแล้วต่อด้วยลูกเล็กค่อยตามลงไปครับ
การเผานะครับจะได้ทั่วถึงไงล่ะครับพี่ป้องครับพี่เนยครับ
เมื่อปิดผลไม้ด้วยใบตองเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อกันเขม่าวควันไฟไม่ให้จับที่ผลไม้
ก็เอาปี๊บเนี่ยเข้าเตาเผาไปเลยขั้นตอนนี้มีเคล็ดลับอีกแล้ว
ก็คือเตาเผาห้ามมีรอยหรือว่ารูรั่วเด็ดขาดเพราะว่าถ้ามีทุกอย่างที่เราเผาจะกลายเป็นขี้เถ้าทันทีครับพี่ป้อง โอ้ มันจะไม่เป็นถ่านผลไม้ที่เราต้องการไง อื ม อืมแล้วต้องใช้วาเล่ ก็อยากเล่นบ้างอะเห็นพี่อาร์มเล่นมุกแบบนี้บ่อยอยากแม่ก็อยากได้บ้าง เวลา เรื่องของการเผานะเขาใช้เวลาในการเผาเนี่ย ห้าถึงแปด

ผลไม้ที่อยู่ในปี๊บที่เราใส่ลงไปนะครับ พอครบตามเวลาแล้วก็นำออกจากเตาเผาพักเอาไว้ให้เย็นตัวครับเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วล่ะ ครับ ค่ะ อืม ดูแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะน่า จะทำกันได้ค่ะเรียบร้อย ครับ
ใช่แล้วล่ะครับเพียงเท่านี้เราก็จะมีถ่านผลไม้
เอาไว้ใช้ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์แล้วล่ะครับทั้งสองท่านครับ
แม่วันนี้รายการเรานะฮะเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
มีเคล็ดลับทำเงินนะฮะรวมถึงไอเดียเด็ด
มาฝากคุณผู้ชมได้เยอะเลยนะครับ
หมดเวลาสำหรับรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาบน้ำอยู่แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำ
เราก็ได้ยินเสียงมากระซิบข้างหูว่าฮะ
ชื่อจอมยุทธสิเราก็ได้ยินแบบเนี้ย

ชอบแบบนี้ต่อเลยค่ะคือเขาดูตามดวงเรานะคะเดี๋ยวท้ายรายการเนยขอเบอร์หน่อย